เปิดประตูเปิดออกดู

นี่เราพูดถึงวงสาวสาวไงเธอ

คือเมื่อวานนี้ค่ะรวบรวมทั้งหมด
โอ้โหอายุศิลปินคุณผู้ชมดิฉันยกมือแล้วขอยกไหว้

แซวเล่นนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าข่าวนี้ขอเอาใจรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งกันหน่อยค่ะ
กับการรวมตัวของนักร้องยุค เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนี่
สาวนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะเขาจะเตรียมกลับมาขึ้นคอนเสิร์ตให้ได้ชมอีกครั้งค่ะ
ฉันไม่เห็นพี่เขาแต่งหน้ามานานมากแล้ว
พี่ยุ้ยปรัฐมวัลเนี่ยสาวก็เปิดประตู
เออ ใช่

พร้อมจัดมินิคอนเสิร์ตให้ชมเป็นออเดิฟค่ะ
ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะได้เห็นการรวมตัวของนักร้องจาก

บอกเลยแต่ละค่ายถือว่าเป็นตำนานจริง
จริงแล้วตอนเด็กเราก็คุ้นเพลงพี่เขาหมดเลย
เสิร์ตครั้งนี้นะคะจะมีนักร้องรวมกันทั้งหมด สามสิบเอ็ด ชีวิตค่ะ
เราไม่นับนะคะว่า สามสิบเอ็ด ชีวิตรวมกันเป็นเท่าไหร่ค่ะ
เขาจะมาขับกล่อมเพลงสุดซึ้งนะคะ
ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงสอง กรกฎาคมนี้ สอง รอบเท่านั้น ค่ะเมื่อกี้ผมคุยกันเล่นๆ รู้สึกสนุกนะ ค่ะ
และเมื่อวานนี้เราเจอพี่ใหญ่พี่แซมยุรนันต้องถามนิดนึงตบเข่าฉาด
พี่แซมว่าหล่อแล้วลูกชายหล่อด้วย หล่อทั้งคู่ หล่อมาก

หลังจากมีภาพเนี่ยค่ะสวมชุดใส่เป็นพนักงานร้านสะดวก

เราก็บอกว่าโอ้โหแบบเฮ้ยลูกพี่แซมไปทำงานแบบนี้หรือเปล่า
สาขาอโศกตรงข้ามโรงพยาบาลจากสุรัตนิน

เฉลยเลยนะคะว่าจริงแล้วลูกชายเขาเป็นผู้บริหารร้านสะดวกซื้ออยู่แล้ว
ก็เลยใส่เสื้อแบบนี้เออแต่ก็บอกนะเขาสอนบอกว่าเขาสอนลูกบอกว่า
คือไม่ให้ดูถูกงานงานเล็กงานนั้นก็ทำไปเถอะ
โทษนะเป็นลูกเจ้าของปลอมตัวมา
ใช่ประธานบริษัทประมาณนั้นฟังเสียงหน่อยค่ะ
เป็นผู้บริหารเซเว่น อยู่แล้วครับซึ่งไม่มีใครรู้ไงครับ
มีผู้จัดการสาขารู้คือวันแรกมาถึงเขาก็งง
คนนี้เป็นใครอะคนนี้เป็นใครเด็กคนนี้แบบมาถึงเข้ามาอยู่ในเคาน์เตอร์ได้เลย

สิ่งที่เราอยากให้เห็นเท่านั้นเองก็คืออยากให้รู้ว่า
งานอะไรทุกอย่างมันมีค่าทั้งนั้นเลย
อย่าดูถูกงานมีความคิดจะทำงานได้ตั้งแต่
ตั้งแต่ระดับล่างลงไปข้างบนเนี่ยเราจะสบาย
ถือว่าไม่ต้องมาเกี่ยงงานว่าฉันต้องทำไอ้นี่เท่านั้น

ลูกเรารู้สึกอย่างนั้นได้พี่ก็หมดห่วง

เออก็พ่อหล่อแหละ

รับลูกสะใภ้เพิ่มไหมคะพ่อ เออ เออ หรือว่าเราเดินไปร้านนั้นแล้วก็บอกว่า อยากรับพนักงาน อยากได้พนักงานได้รับพนักงานร้านสะดวกซื้อร้านนี้ด้วย ว่า เพิ่มไหมคะ?
เจอคนหล่อก็พูดผิดพูดถูกกันไปแถวเลยนะ

นะสดาวพี่ฮันนี่พัดสอนออกไลน์มาเลย
ออกลายให้เห็นเออนะ
ซึ่งพี่ฮันนี่บอกว่าภาพที่ทุกคนเห็น
จะมีให้ชมบนเวทีแน่นอน
ในอดีตเป็นไงตอนนี้ฮันนี่ก็ยังยืนหนึ่ง

ถึงความตื้นตันใจลูกชายเขา

ยอมรับเลยว่าปลื้มแบบสุดๆค่ะแล้วตอนนี้ก็แอบลุ้นว่าอยากจะ
ลูกชายเนี่ยเรียนต่อโทรให้แม่สักใบหนึ่งได้ไหมล่ะลูกเอ้ยนะคะเห็นเรื่องเรียน
เนี่ยนะคะแม่บอกว่ามันชื่นใจได้ดั่งใจไอ้เรื่องวางแพลนครอบครัวของลูกชาย
เราก็แอบถามว่าแม่ลูกก็เรียนจบแล้วหน้าที่การงานก็ดีแล้ว
หรือเปล่าอะงานนี้แม่ตอบชัดค่ะว่ามีแฟนได้แต่อย่าเพิ่งมีเมีย

ปริญญาตรีอย่างน้อยเนี่ยควรจะจบ

แต่ว่าตอนนี้ฮันนี่ก็ยังลุ้นนะอยากให้เขาเรียนโท
อยากให้ทำงานเยอะเก็บเงินให้ได้เยอะ
เป็นโอกาสตรงนี้มีก็อยากให้โกยเอาไว้

ได้ดั่งใจนะลูกชายคนเดียวของคุณแม่

อินดี้เป็นพระเอกหรอ ว้าวเปลี่ยนลุคด้วยนะต้องคอยดูนะ ใช่ค่ะ